ผมมีอาชีพวิ่งมอเตอร์ไซค์ขายอาหารทะเลตามหมู่บ้าน

เลี้ยงสี่คนในบ้านคือมีลูกสามคนภรรยาหนึ่งคนครับ

บ้านที่ผมอยู่ทุกวันนี้เป็นชุมชนชาวประมง
ซึ่งสร้างมาแล้วสามสิบกว่าปี

เสาตะหม้อเนี่ยมันเป็นไม้ปักลงไปในเลน
มันถูกน้ำกัดซ้อนานๆไปมันจะสึกก่อน
หนูอยากได้บ้านปูนค่ะ แต่พ่อไม่มีเงิน
ความฝันของผมคือว่าผมก็อยากจะมีบ้านที่ดี

คือว่าคุ้มแดดคุ้มฝนแล้วก็คงทนถาวร
อยากจะได้บ้านให้ลูกได้อยู่เมียได้อยู่
เพราะเวลาที่เราเราจากไปแล้วเนี่ย
เขามารวมตัวกันในบ้านเรามีเรามีบ้านหนึ่งหลังเนี่ย

รสชาติดีมีประโยชน์สตาร์อินฟินิตี้คุณภาพเต็มเต็มขวด

พบกับผมปานุ่มและสาวเป๊กได้นะครับ
นี่เลยครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลานี้เลยครับสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
มาพบกับเหล่ากองทัพบรรดานักสู้ชีวิตนะครับ
ที่เขาจะหมุนเวียนกันมาโชว์ความสามารถ

ที่อยู่เป็นขวัญใจคนรากย่า
ขวัญใจของคนที่เรียกว่าตกอยู่ในสภาวะลำบากทุกคนค่ะ

ตัวช่วยก็มีรออยู่นะคะไม่ต้องกังวลค่ะ
แจกอย่างเดียวแจกอย่างเดียวเพียงแต่คุณทำให้ได้ก็แล้วกันนะครับ
สู้กับตัวเองสู้กับความตื่นเต้นให้ได้

แล้วก็ตอนนี้นะครับนักสู้ชีวิตของเรานะครับ
ก็ผ่านพ้นกันไปจบเทปกันไปพอดี
วันนี้เรามาเริ่มด้วยนักสู้ชีวิตคนใหม่กันเลย

ชมภาพชีวิตของเขาเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อบุญญานามสกุลนพมาศ

อายุ สี่สิบสอง ปี อยู่จังหวัดตราดครับ
ผมมีอาชีพวิ่งมอเตอร์ไซค์ขายอาหารทะเลตามหมู่บ้าน
ตอนเช้าผมก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าถึงหกโมงเช้า

แล้วก็ซื้ออาหารจำพวกปูกุ้งปลากั้ง

กำไรนิดๆหน่อยๆครับ ได้พออยู่ได้ครับ
เลี้ยงสี่คนในบ้านคือมีลูกสามคนภรรยาหนึ่งคนครับ

คือมดลูกเขาไม่ค่อยดีตอนเขาเกิดลูกคนสุดท้ายเนี่ย

มดลูกอักเสบปวดท้อง
หมอเขาบอกว่าไม่ให้ทำงานแล้ว

เป็นชุมชนชาวประมงบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
ซึ่งสร้างมาแล้ว สามสิบ กว่าปี
แต่คนพื้นที่ที่นี่ก็อยู่กันมาประมาณเกือบเกือบร้อยปี
คือเป็นหมู่บ้านชาวประมงเก่าแก่

เพราะว่า เสาเสาตะหม้อเนี่ยมันเป็นไม้
ไม้ต้นประมาณหัวเข่าปักลงไปในเลน
เพื่อมันถูกน้ำกัดซ้อนานไปมันจะสึกก่อน
ใจเราก็อยากจะเปลี่ยนเป็นพื้นปูนะครับใจผมนะครับ
แต่ว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยผมไม่มีทุนไม่มีงบตรงนั้นที่จะมาซ่อม
คือว่าถ้าผมทำพื้นอย่างเดียวปักลงไปเนี่ยผมเห็นแล้วเหมือนเงินละสองแสน
สองแสนแล้วผมจะต้องมาซ่อมข้างบนอีกผมจะต้องมีเงินถึงสามแสน
คือว่ามันทำให้เราไม่ต้องซ่อมต่อไปแล้ว
คือทีเดียวจบเลยอยู่ได้ชั่วลูกชั่วหลาน
บ้านที่หนูอยู่กำลังจะพังค่ะ
เสาตอม่อกำลังจะหักบ้านผุค่ะ
หนูอยากได้บ้านปูนค่ะแต่พ่อไม่มีเงิน
นี่ครับบ้านในฝันของผมก็อยากจะมีอย่างนี้ครับ
คือมีเสาปูนหุ้มไม้ไว้
มีอายุอยู่สักห้าสิบหกสิบปี

พื้นต้องเป็น พื้นปูนครับ

มันก็ไม่ไม่เกิดการเรียกว่าพุก

ทนทานเราจะล้างน้ำล้างไหลชะลงไปมันก็อยู่ได้ตลอด
ถ้าวันนี้ผมมีสักสามแสนบ้านในฝันของผมสำเร็จแน่เลยครับ
ผัวฉันเป็นคนนิสัยดีหน้าโหดแต่เขาใจดีรักเขาที่สุดในโลกค่ะ
คนเราทุกคนก็ต้องมีความฝันครับซึ่งทุกวันนี้ผมก็มีความฝันของผมคือว่า
ผมก็อยากจะมีบ้านที่ดีให้ลูกให้เมียเขาได้อยู่กันคือว่าคุ้มแดดคุ้มฝนแล้วก็คงทนถาวร
ความฝันของผมจะเป็นจริงได้ก็คือผมก็ต้องขยันแล้วก็ต้องต่อสู้
ต้องเชื่อว่าความฝันของผมจะต้องเป็นจริงสักวันครับผมเชื่อครับ
นั่นคือเรื่องราวของนักสู้ชีวิต คนล่าสุดของเราค่ะ
ทุกคนก็ต้องมีความฝันนะครับถ้าไม่ฝันนี่ก็ไม่รู้ว่าชีวิตจะดำเนินไปอย่างไร
วันนี้ความฝันของเขาจะสำเร็จหรือไม่ก็ต้องอยู่ที่ความสามารถของเขานะครับ
มาพบกับคุณหมานะครับหัวหน้าครอบครัวมาสู้เพื่อเสาหลักของบ้านครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณหมา สวัสดีค่ะ

ตรงกลางนี้เลยนะตรงกลางนี้
คุณหมานะครับก็เป็นชื่อเล่นที่คุณแม่ตั้งให้เลยนะครับ
น่ารักน่าเอ็นดูอยู่คุณหมานี่ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวแน่นอนก็จะต้องมีคนในครอบครัวมาด้วย

ภรรยานะคะแล้วก็ลูกสาวนะคะสวัสดีค่ะ

ภรรยาชื่อคุณอิ่ม ลูกสาวชื่อน้องโน้ตนะคะ
ในครอบครัวก็มีกันอยู่สามคนบ้านที่เราเห็นอยู่

คนเล็กเขาไปทำงานเป็นรอปภอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เพิ่งกลับไปครับ ค่ะ
ส่วนลูกชายคนโตเขายังไม่ได้ทำอะไรครับรอบวชแล้วก็รอเกณฑ์ทหารครับ
ก็คือโตกันแล้วล่ะเหลือน้องโน้ตนี่แหละที่ยังเรียนหนังสืออยู่
ยังอยู่ในความอุปการะในความดูแลของคุณหมา
ครับคุณหมาเนี่ยทำไมถึงเชื่อในความฝันว่าทำไมเรามีฝันแล้วเราจะทำตามฝันได้หรือเปล่า
ครับเพราะต้องเชื่อครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีความฝันเลยมันไม่มีเหมือนกับว่าไม่มีอะไรมากระตุ้นเราครับ
ไม่กระตุ้นให้ตัวเราขยันคืออยากอยากจะได้ อยากจะได้บ้านให้ลูกได้อยู่เมียได้อยู่
เพราะเวลาที่เราเราจากไปแล้วเนี่ยเขามารวมตัวกันในบ้านเรามีเรามีบ้านหนึ่งหลังเนี่ย ให้เขาอยู่ครับ
คือความฝันคืออยากจะมีบ้านบ้านที่อยู่เป็นยังไงคะพี่หมาณตอนนี้ อยากมีบ้านเท่านั้นเอง เป็นยังไงฮะตอนนี้
มันก็อยู่ได้ครับถ้ามันโซมครับ ตัวบ้านเนี่ยเสาต่อหม้อเนี่ยปักลงมาในทะเล
ครับ คลื่นซัดทุกวันมีผลกระทบอะไรกับตัวบ้านบ้างคะมันจะทำให้บ้านโค่นลงมาครับ
ตอนนี้มันเวลาลมแรงนี่มันโอนเอ็นไหมพี่หมา เอียงนะครับเริ่มมีอาการสั่นนะครับ
ก็คือเสาที่เป็นต่อหม้อเนี่ยเป็นไม้ ครับมันซ่อมทีนึงก็ถ้าเราใช้ไม้มันก็สามสี่หมื่นครับ
มันอยู่ได้ราวสองสามปี อ๋อ แต่ถ้าเป็นปูนก็จะได้จบไปซะทีเดียว ถ้าเป็นปูนเนี่ยพี่หมาคิดว่าจะอยู่ได้กี่ปีคะ
อยู่ได้ตลอดครับอยู่ได้ประมาณเป็นร้อยปีก็ได้ครับ ถ้าเป็นปูนนะความหวังว่าถ้าได้เป็นปูนเนี่ย
ลูกเมียก็จะอยู่สบายหลับอย่างสนิทว่างั้น พี่หมา ในเมื่อมีความฝันแล้วทำยังไงให้ฝันเป็นจริงได้
ต้องสู้ครับทำงานทุกอย่างที่ที่เราเราทำได้ครับ พี่ทำอะไรบ้างคะณตอนนี้
ตอนนี้ผมทางอาหารทะเลเนี่ยมัน กิจการมันไม่ดีครับคือเรือเรือประมงเนี่ยเขายุบกันเยอะโดนแบบไม่ถูกระเบียบครับ
คือตอนนี้ประเทศไทยกำลังถูกเพ่งเล็งนะครับว่ามีการใช้แรงงานไม่ถูกระเบียบอะไรอย่างนี้
ก็เลยจัดจัดใหม่ว่า จัดระเบียบใหม่ทำให้เรือออกไปหาพวกอาหารทะเลเนี่ยน้อยลง
ของก็ไม่ค่อยเข้า คนแถวนั้นเป็นไงมั่งตกงานเยอะไหม ไม่เข้าเลยครับ
ตกก็ค่อนข้างตกครับแต่ว่าผมผมสู้ครับผมก็ไป ขอเท่าแก่ของเก่าอะ
ขอเขาอยู่ด้วยแล้วก็เขาก็ให้ซาเล้งผมมาคันหนึ่ง วิ่งเก็บ ขยะแล้วก็ซื้อของเก่าไปด้วยครับ

ก็มันก็พออยู่ได้ครับวันหนึ่งก็ได้สองสามร้อยบาทครับ

ภรรยาเขาก็ถ้ามีปูมีอะไรเข้ามาเนี่ยเราก็ขอไปขอซื้อเข้ามาเราก็แกะได้
กำไรสองสามร้อยบาทแต่ทีนี้ว่าเดือนหนึ่งเรือเขาจะเข้าให้เราประมาณสี่ทีครับ
พี่หมานะตอนนี้เลยนะสมมุติว่าถ้าพี่ไม่มีเงินก้อนจากสภาพบ้าน พี่คิดว่าอีกนานเท่าไหร่ถึงจะพังคลืนลงมา
คิดว่าอีกประมาณไม่เกินสองสามปีครับเสามันจะโค่น
เต็มที่แล้วจวนเจียนนอนนี่มันเคยสั่นไหมกลางคืน
ถ้ามีลมพายุเข้ามันก็จะสั่นครับ รู้สึกหวาดระแวงมากครับ
รวมแล้วเนี่ยเสาในบริเวณบ้านนี้ต้องใช้กี่ต้น
ประมาณเจ็ดแปดสิบต้นนะครับ ต้องซอยใช้ทีๆครับ โอ้ต้องเยอะนะฮะ
ก็คือต้องใช้เข็มเจาะลงไปก่อนแล้วก็ทำเสาปูนขึ้นมา พื้นชั้นแรกจะต้องเป็นปูนด้วย
มันจะได้ไม่ผูกไม่ก่อนส่วนข้างบนนี้เป็นไม้ได้

ก็ฐานล่างเนี่ยก็ถ้าว่าใช้ก็ประมาณประมาณสองแสนนะครับ
แสนค่าลงค่าแรงของเขิงครบ

ค่ากินค่าลูกไปโรงเรียนค่าน้ำค่าไฟไม่พอ

ก็ตอนนั้นช่วงที่ผมค้าอาหารทะเลอยู่อะ
ผมเป็นหนี้ประมาณเกือบสามแสนครับ

ก็ทำแล้วก็ใช้หนี้ด้วยกินด้วยอะไรด้วย

ขาดเหลือก็ไปยืมเท่าแก่อย่างเดียว ส่วนไหนของบ้านที่ทรุดโทรมสุดพี่หมา ส่

คือเสาต่อหม้อเนี่ยนะครับ ครับเดินก็โยกอะ อันนี้เลย เคยไหมกลางคืนแบบหลับๆอยู่แล้วบ้านโยกจนต้องตื่นอย่างเงี้ย เค

ตื่นตื่นกันหมดไหมพี่หมา

แม้กระทั่งพากันหนีขึ้นไปนอนบนวัด
คือช่วงนั้นซึนามิมันเข้าครับ

ทุกคนพากันหนีขึ้นไปนอนบนวัดหมดเลยครับ

เยอะไหมฮะกี่หลังที่หนีกันขึ้นไป

ผมก็เอาลูกกับเมียนั่งในซาเล้งแล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ลากไปเลย

เขาบอกว่ามันไม่มาแล้วก็เลยลงกันมาครับ

แล้วคุยกับสามีว่าไง?

ก็บอกว่าจะไม่มีเงินซ่อม
เดี๋ยวล้มทับไปทำยังไง
เขาก็บอกว่าเราติดหนี้ติดสินเขา

หมอบอกว่าถ้าไม่ตัดมดลูกทิ้ง
เกิดเป็นมะเร็งตัดไม่ทัน

หมอเขาบอกว่าเอาเราระวังไว้กินยาตลอดเลย

แล้วอยู่ในช่วงที่คุณหมอเฝ้าดูอาการ
ใช่ไหมคะว่าอาจจะเป็นมะเร็งมดลูกหรือเปล่า

เรื่องสุขภาพภรรยาก็สำคัญ
บ้านก็โยกเยกลูกก็ต้องส่งเรียน
คุณหมาทำไมไม่ย้ายไปที่อื่น
มันมีที่ที่เราจะอยู่ได้ดีกว่านี้ไหมฮะ
ไม่ครับคือผมผูกพันกับ ทะเลครับ
ตั้งแต่เล็กจนโตมาแล้วครับ ผมเป็นคนดั้งเดิมที่คลองใหญ่เลยครับ ครับ ถิ่นหากินว่างั้น ก็ไม่รู้จะไปไหน ไม่มีพื้นที่อื่นไม่มีที่ให้ปลูกบ้านที่อื่น

น้องโน้ตหน่อยโน้ตอยากให้พ่อซ่อมตรงไหนมากที่สุดลูก
ซ่อมตรง เสาข้างล่างบ้านนะคะ
เสาเลยนะมากันวันนี้เน้นเรื่องเสาเลย
สำคัญรากฐานของบ้านรากฐานของครอบครัว
อยู่ได้ไม่ได้เสาบ้านและเสาหลัก วันนี้นะต้องสู้กันด้วยเรื่องนี้เลยค่ะ เสาหลัก
ที่อยู่อาศัยนี่ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ไม่มีไม่ได้ครับเรายินดีที่จะช่วยเหลือคุณหมานะครับ
ในตรงนี้เพราะว่ารายการของเราครับคุณหมามีเงินทุน ให้นักสู้ชีวิตของเราเอาไปใช้สูงสุดนะครับ
ล้านบาทถ้าทำได้คือร้องได้สิบเพลงโดยไม่ผิดเลย
ทีนี้ก็มาถามคุณหมาครับคุณหมาต้องการเงินทุนจากรายการของเราเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ

ฐานรากทั้งพื้นปูนทั้งเสาเนี่ยสองแสนแล้ว
ต่อเติมข้างบนเป็นที่เป็นไม้อีกประมาณแสนนึง
มันต้องใช้ประมาณสามแสน

ก็เอาที่คิดว่าน่าจะแตะไหว
ต้องดูที่เรื่องของการร้องเพลง
เชี่ยวกรำขนาดไหนทบทวนมาขนาดไหน

รอมาเกือบห้าหกปีแล้วครับ
วันนี้แหละ จะได้รู้กันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งเลยไหมคะในชีวิต ครับ

ตั้งเป้าไว้แค่หนึ่งแสนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ว่ามันจะได้ไปถึงสองแสนสามแสนหรือไม่นะครับ
มาเริ่มกันเลยนะครับที่เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อบอวนนะครับก็เป็นเพลงที่ไม่น่าจะพลาดสำหรับคุณหมา

จริงเพลงนี้ได้ไหมครับคุณมา
ก็ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่ที่นี่ต้องร้องให้ถูกทุกคำ
ถ้าร้องผิดไม่ว่าเพลงที่เท่าไหร่เกมจบนะคะคุณหมา

เพราะฉะนั้นตึกตรองดูให้ดีว่าจะไปในทิศทางใดนะคะ ครับ
สำหรับเพลงแรกนี้ต้องสู้อย่างเดียวนะครับ
เพราะนักสู้ชีวิตของเรายังไม่มีเงินที่สะสมเอาไว้
จะต้องร้องเท่านั้นแต่มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายครับเลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย
ในเพลงที่หนึ่งนี้คุณหมาจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตัดสินใจไม่ใช้นะครับเพลงนี้ตั้งใจให้ดีนะคุณหมา
อาจจะกดดันนิดนึงเพราะว่าเป็นเพลงแรก
ก่อนจะร้องอยากพูดอะไรกับภรรยาและลูกไหมคะคุณหมา

สู้เพื่อความฝันของครอบครัวเรา
วันนี้พ่อมีโอกาสแล้วพ่อจะพยายามสู้ให้ถึงที่สุด
เอาละค่ะ

เพลงพร้อมร้องได้

หอมดอก
ระถิน รวยระริน เคล้ากลิ่นกองฟาง
เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง
มองเห็นบัวสลาง ลอยปริมริมบึง
อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย
ลองเอื้อมมือค่อยก็เอื้อมไม่ถึง
อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง
แปลงได้จะบินไปคลึง
เคล้าเจ้าบัวตูมบัวบา
น
หอม ดินเคล้ากลิ่นไอ ฝน
วนระคน หอมแก้มนงคราน
ขลุยเป่าแผ่วพริ้วผ่านทิวแถวต้นตาล
มนรักเพลงชาวบ้าน

แผ่วมา
ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่
มีน้องนางแก้มเรือ
นั่งเคียงตกปลา
ทุ่งรวงทองของเรานี้มีคุณค่า
มนรักลูกทุ่งบ้านนา
หวานแววแผ่วดังกังวาน
โอ้เจ้าช่อนกยูง
แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง
สำหอมน้ำปรุงที่แก้มนงครา

อ๋อพี่อิ่มคนกัมพูชา เมงกะลาบา ใช่ไหม ก็

ต่างคนต่างใบ้ สนทนากันได้

บอกเขาอยากกินลิง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต